เหตุการณ์สดร้อนแจ้งเข้ามาเลยค่ะ
เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันค่ะ
มีทั้งปืนนะคะมีทั้งระเบิด
ชาวบ้านต้องหนีตายกลัวจะโดนลูกหลงค่ะ
ซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบคุณผู้ชมคะ
แล้วเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนนะคะ
โอ้โหชาวบ้านก็กลัวว่าลูกเด็กเล็กแดง
กำลังจะกลับบ้านจะโดนลูกหลงนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือหน้าคอนโดมิเนียมชื่อดัง
ฝั่งตรงข้ามซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบสองและหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
สองกลุ่มค่ะวัยรุ่นสองกลุ่ม
ปาระเบิดยิงปืนแล้วก็รีบหลบหนี
เหตุการณ์นี้ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

ยังไงก็ขอแจ้งตำรวจท้องที่ให้ช่วยติดตาม

เพราะว่าคนแถวนั้นก็ห่วงความปลอดภัยของลูกหลาน
แล้วก็คนที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ ครับ